ช่วงนี้มีศิลปินมากหน้าหลายตานะคะเดินทางแวะเวียนมาทักทายกันถึงสตูดิโอไทยรัฐทีวี
หนึ่งในนั้นก็คือนี่เลยค่ะจ่อยยุ้งข้าวนะคะ
พี่จ่อยไม้ทองคำจากค่ายุ้งข้าวเรคคอร์ดนั่นเองหลังโควิดก็เลยเอาเพลงเศร้า
รถอ้อยแฟนลืมเล่าเรื่องราวช้ำรักของหนุ่มขับรถอ้อย
ที่โดนสาวทิ้งไปรักกับผู้จัดการโรงงานถ้าเพลงดังถึงล้านวิว
พี่จ่อยบอกว่าจะทำเอ็มวีเอาใจแฟนกันเลยนะคะ
รถอ้อยแฟนลืม ซึ่งเป็นซิงเกิลที่ อยากจะบอกว่า ค่ะ
เป็นลูกทุ่งที่พี่จ้อยพี่จอยเนี่ยใหม่มั่นปั้นมือมาก
เราขับรถอ้อยมีแฟน แฟนมาทำงานโรงงาน
โรงงานน้ำตาล เราขับรถอ้อยอยู่ ผู้จัดการมาจีบแฟนเรา
แฟนเราก็เลยรักผู้จัดการ เราคนขับรถอ้อยก็เลยต้องเศร้า
นั่งเบาะรถเบนซ์แอร์เย็นเพลงหวาน
สาวโรงน้ำตาล ลืมฝันไอ้หนุ่มรถอ้อย
ลูกคอยังดีเหมือนเดิมเลยนะพลอย ใช่แล้วค่ะ
มาต่อกันที่พี่วิลลี่กระท้อนนะคะเจ้าของเพลงดังบุญแข่งเรือ
หลังจากที่หายหน้าหายตาไปกว่า ยี่สิบ ปี โดยไปทัวร์คอนเสิร์ตต่างประเทศ
แล้วก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับพระเครื่องล่าสุดค่ะกลับมาทำวงแล้วนะ
แล้วก็เดินสายเล่นคอนเสิร์ตอีกครั้งแล้วด้วยค่ะ